นาทีที่สำคัญวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับที่ร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องออมสินจากจังหวัดสุพรรณบุรีจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มาถึงวินาทีที่จะฟังเฉลยแล้วครับ

ตอนนี้พ่อหนุ่ยนะฮะ
ได้คลอดลูกมาอีกหนึ่งคนนะฮะ
เพิ่งคลอดสดร้อนเลยตอนนี้นะฮะ
นี่คือเจ้าตัวเล็กที่บอกเอาไว้น้องบีม

ก็คือมีเด็กน้อยนี่เอง
สอนเขาให้ดีนะลูกนะบีมนะ
เออ เอาละ ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง บ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หน้าต่างบานนี้มีสติ๊กเกอร์รูปโดราเอมอนติดอยู่ทั้งหมดกี่ตัว

แม่ลำไยเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ตัวซึ่งเป็นคำตอบที่

โดไรมอนแปดตัวเนี่ยแม่มั่นใจขนาดไหนครับ
มั่นใจมากค่ะ เพราะทำความสะอาดอยู่ทุกวัน
ทำถูกไปหนึ่งข้อนะครับครอบครัวของน้องออมสินตอนนี้
ได้ทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพัน
มาลุ้นกันต่อว่าจะมีรอยยิ้มมากกว่านี้หรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับค่ะ
จากเรื่องปลาหมึกบดครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภายในเวลาสามนาที
พ่อหนุ่ยจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ครับ ออมสินออมสินลูก
เราทำไปได้นะฮะเวลาเรากำหนดไว้สามนาทีนะฮะ
แต่ที่ใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีสี่สิบวินาที
เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวของน้องออมสินทำไปได้สองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

เหลืออีกสองข้อหลังนี้ถ้าสามารถทำได้ในข้อสาม
เงินจากหนึ่งหมื่นบาทจะพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งแสนบาทในทันทีนะฮะ
แต่เราภาวนาว่าข้อที่สามห้ามผิดโดยเด็ดขาด
จะได้มีโอกาสลุ้นเงินล้านในข้อที่สี่
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องคณิตศาสตร์ปห้าครับ
และคำถามสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือ
ตัวเลือกใดได้คำตอบใกล้เคียงจำนวนห้าร้อยมากที่สุด

น้องออมสินเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
เก้าสิบเก้าคูณห้าซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ

ตัวเลือกที่หนึ่ง เก้าสิบเก้าคูณห้าคือสี่ร้อย
ตัวเลือกที่สอง เก้าร้อยลบสามร้อยเก้าสิบเท่ากับ
ตัวเลือกที่สี่ สองร้อยบวกสองร้อยบวกหนึ่งร้อยสิบเท่ากับห้า
ตัวเลือกที่ถูกต้องนะฮะที่จำนวนใกล้เคียงกับห้าร้อยมากที่สุดคือ
ตัวเลือกที่๓ครับ
หารสามเท่ากับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
เรื่องสุดท้ายผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องร้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เรียงลำดับคำและข้อความนี้ให้ถูกต้อง
ตามป้ายหน้าร้าน
และน้องบีมเรียงดังนี้นะครับ

หวานมันกรอบอร่อยหอมถูกหลักอนามัยค่ะ
หวานมันกรอบอร่อยหอมถูกหลักอนามัย

ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร มัน

ที่ถูกต้องคือ
หวานมัน หอมกรอบอร่อยถูกหลักอนามัยครับ

นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ครอบครัวของน้องออมสินนะครับ
ทำไปได้สองข้อหนึ่งหมื่นบาท

กว่าจะได้เงินหมื่นพ่อกับแม่เหนื่อยไหมลูก

พ่อนานแค่ไหนกว่าจะได้จับเงินหมื่นครับ
ไม่เคยเลย ไม่เคยได้

ไม่มีไม่เคยได้ถึงหมื่น ใช่

ครับได้มาก็ต้องไปอุดตรงนู้น
โปะทางนี้ค่าข้าวค่ากับข้าว

เงินหนึ่งหมื่นบาทแม่จะเอาไปทำอะไรก่อนครับ

เพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายของเรา
เพื่อที่ดำเนินชีวิตต่อให้ได้

เจ็บไข้ได้ป่วยกันหมดเกือบทั้งบ้านเลยนะครับไม่

รวมทั้งไอ้เจ้าตัวเล็กที่ร้องอยู่ด้วยนะคุณผู้ชม
บางทีต้องขออนุญาตนะครับแม่

เพราะว่าเด็กน้อยไม่คุ้นกับสถานที่ด้วย

เรายังมีค่าเดินทางค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะครับ

จะเก็บเงินไปห้าหม้อก่อน

แสงสว่างที่นำทางชีวิตของคนเรา
ไม่ใช่เพียงแค่ดวงตานะครับคุณผู้ชม

หัวใจที่จะช่วยเป็นพลัง

และวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณครอบครัว
ของน้องออมสินด้วยที่มาจากสุพรรณบุรี

หัวใจอีกหลายดวง

ช่วยคุ้มครองให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุขนะครับ

ขึ้นเลขที่บัญชีครอบครัวของน้องออมสิน

ให้กับครอบครัวนี้ด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตพบกับผม

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

คุณพระคุ้มครองครับสวัสดีครับ

สิบเซนนะฮะจะเป็นประมาณนี้นะฮะ
เอ๊ะทำไมไม่เหลือถึงยี่สิบเซนเลย
แบ่งกันไปอันนี้คือตัวอย่างนะฮะ

คุณผู้ชมจะได้ไม่สับสนนะฮะ
หมดในพริบตานะฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป